ทีนี้ดูความคืบหน้ากรณีที่น้องไปเข้าค่ายลูกเสือ
ไปเข้ากิจกรรมฐานลูกเสือแล้วก็ท้ายที่สุดน้องเสียชีวิต
เรื่องการจมน้ำที่ผมถามไปไงว่า
ทีนี้คุณครูเองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน
ต้องดูแลเรื่องของฐานกิจกรรมต่างที่เกี่ยวกับน้ำมากกว่านี้หรือเปล่า
เนี่ยคุณแล้วก็ฐานนี้นะคือเขาบอกว่ามันเป็นฐานหนีสงคราม
จริงน้ำตรงนี้มันลึกมากค่ะคุณผู้ชมลึกประมาณสามเมตร
แล้วเวลาที่จะให้เด็กฝ่าด่านไป

อันนี้เป็นการสอบถามจากเพื่อนเด็กนี่นะคะ
เขาบอกว่าฐานตรงนี้ อยู่ที่หนองน้ำหลังวัดบ้านนาคอ

และฐานหนีสงครามที่ว่าคือให้เด็กนักเรียนทุกคนที่เป็นลูกเสือ
ต้องมุดน้ำน้ำมันลึกสามเมตร

ก้อนหินเนี่ยพอโยนไปในน้ำเนี่ยมันก็จะสมมุติว่าก้อนหินเนี่ยเป็นระเบิด ครับ
ก็โยนตุ้มลงไปให้มันเหมือนกับว่าน้ำกระจายกระจายออกมา
แล้วไม่มีอุปกรณ์เตรียมไว้ช่วยเหลือด้วย
ทีนี้ตอนแรกตัวน้องทองนพก้าวไม่อยากลงไปในน้ำ

พยายามที่จะเลี่ยงแล้วแหละจะไม่เข้ากิจกรรมฐานนี้
แต่คาดว่าครูน่าจะให้ลงไปฝึกมุดน้ำเหมือนกับคนอื่น
แต่คงไม่มีใครเห็นนะคะน้องก็เลยเสียชีวิต
ทีนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกสอบพยานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของน้องอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะนะครับ